อีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเหตุการณ์ที่มารุมทำร้าย
คุณสืบสกุลรอบนี้เกิดขึ้นในปั๊ม

คือกลุ่มวัยรุ่นเขามากันสี่คนเลยนะ
มีทั้งมีดมีทั้งปืน
รุมทำร้ายแล้วก็เอาทรัพย์สินไป
เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีผู้ชายสองคน
แล้วหลังจากนั้นผู้ชายสี่คนที่เขาเป็นคนร้าย

ก็ถือดาบลงมาแล้วก็ตรงเข้าหา
ดูสิผู้ชายคนที่ใส่หมวกกันน็อกขาว

ทำร้ายจนวัยรุ่นฝั่งผู้บาดเจ็บเนี่ยกองลงไปกับพื้นเลยนะ
มีทั้งดาบมีทั้งการชักมีดมาขู่
แล้วก็ค้นตัววัยรุ่นฝั่งคนเจ็บ

แล้วก็เดินกลับไปขึ้นไปรถเนี่ยแล้วก็ออกไป
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีจังหวะที่ผู้ชายใส่หมวกกันน็อก
ย้อนกลับมาแล้วใช้อาวุธชี้หน้าด้วยนะ
คือพอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เขาก่อเหตุเสร็จแล้วทั้งสี่คนเนี่ย
ก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์สองคันแล้วก็ขี่ออกไปเลยค่ะ
กลุ่มผู้บาดเจ็บเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์

บอกเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักช่วงตีสามของวันที่สิบแปดสิงหาคม

เขตบางขุนเทียนแถวพระรามสองค่ะ
คืนนั้นกลุ่มผู้บาดเจ็บเขาก็มากันสามคน
คือกลับจากการกินเลี้ยงสังสรรค์
ตอนจะกลับเข้าบ้านก็เอามาแวะที่ปั๊มก่อน

โดนคนร้ายสี่คนเข้ามาทำร้าย
นักข่าวก็ถามนะว่าฝั่งคนเจ็บรู้จักกับคนร้ายสี่คนหรือเปล่า
เขาบอกแบบนี้บอกพี่ผมไม่รู้จักเลย

ก็ไปแจ้งความที่สอนอสแหมดำแล้ว
ส่วนเมื่อเช้าตำรวจก็เรียกกลุ่มผู้เสียหายสี่
ทางฝั่งผู้เสียหายเข้าให้ปากคำอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็บอกด้วยนะบอกตอนนี้รู้ตัวแล้ว
กลุ่มคนก่อเหตุทั้งสี่คนรู้แล้วเป็นวัยรุ่นกลุ่มไหน
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ